ตราบใดที่สังคมเรามันยังเป็นแบบนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนก็อยากรวย
ทีนี้ก็จะมีคนที่ไปโฆษณาขายฝันอยากรวยต้องทำอย่างนี้
อยากมีเงินล้านเขามีกลวิธีเยอะแยะมากมายมาหาสมาชิกแล้วก็ไปจ่ายเงินปันผลให้แต่ว่า
สุดเนี่ยมีคนตกเป็นเหยื่อเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีขบวนการหลอกทำเฟรนชายเขาบอกว่าเขาไม่มี
ฉายาด้วยคืออายุน้อยร้อยล้านมันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ด้วยเหมือนกันติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เงินใครก็อยากได้ทั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าถ้าอยากได้แบบรวยเร็วรวยทางรัฐ

เพราะว่าคนที่คิดวิธีการจะหลอกคนที่โลภเขาเยอะแยะไปหมดครับ
เรื่องของคนหนุ่มคนหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่าเขานี่แหละ อายุน้อยร้อยล้าน
แล้วก็ไปหากรรมวิธีที่จะหลอกลวง คนก็เชื่อเยอะนะครับคนอยากรวยนี่ครับ
เคยไปออกทีวีมีหนำซ้ำคนนี้เคยได้โล่ได้รางวัล
ในฐานะที่ว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่หนุ่มแล้วเป็นไงล่ะครับ
ได้เงินเยอะแยะ สุดท้ายขึ้นมาก็หายไปพักหนึ่งตอนนี้ตำรวจไปจับได้แล้วครับ
จับได้เพราะว่าช่อกงประชาชน มีวิธีการช่อกงประชาชน
โดยทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเฟรนชาย แมงเม่ากระโจนเข้าไปเยอะ
คนคนนี้ชื่อชานลงโพงาม ที่เรียกตัวเองว่าอายุน้อยร้อยล้าน
นี่เป็นแผนการตลาดเขาที่ท่านเห็นในจอเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู
แล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้ ในรายการขีดเส้นใต้ตรงนี้แหละครับ
มีคนคนหนึ่งเคยออกมาเตือนตั้งแต่ ปีกว่าเกือบสองปีแล้ว ว่า
มีแต่แผนแล้วหลอกลวงกัน คนที่ออกมาเตือนก็ คุณสามารถ
เจนชัยจิตรวนิช ประธาน สมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
ที่มาออกรายการนี้บ่อย เออวันนี้ พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
จะย้อนกลับไปคุยกับคุณสามารถอีกทีนึง
วันนี้ก็มาในสายครับสวัสดีครับคุณสามารถครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเขา
เขาโกงกันยังไงวิธีแผนการของเขาเนี่ยเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
คือประเด็นอย่างนี้ฮะเขาก็สร้างความน่าเชื่อถือว่า
เขาเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจในการที่จะให้คนมาเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะ
จ่ายบินค่าน้ำค่าไฟค่าโทรค่าโทรศัพท์
แล้วคุณจะทำธุรกิจเขาคุณต้องซื้อเฟรนชายไป
ซึ่งกระบวนการในการชักชวนคนเนี่ยมาร่วมลงทุนเนี่ยเขา ใช้แผนธุรกิจเหมือนธุรกิจขายตรงมาชักชวน ครับ
คืออยากให้อาจารย์สุภาพมองให้เห็นเหมือนคดีโชกุลปีที่แล้ว
โชกุลก็พูดในลักษณะเดียวกันเวลาพูดในที่ประชุมคนเป็นร้อยเป็นพันคน
ว่าทุกคนต้องการรวยไหมทุกคนเขามาจากความจน
ถ้าอาจารย์สุภาพไปดูเจ้าของอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยผมขอเปลี่ยนชื่อนะฮะ
เป็นอายุน้อยโกงร้อยล้าน เราอย่าไปเรียกเขาอายุน้อยร้อยล้านฮะ
อายุน้อยโกงร้อยล้านนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจนมาก่อน
เขาเคยอยู่ในคลองเตยพื้นที่บ้านเขาเจ็ดสิบไร่ตรงคลองเตย
สุดท้ายพ่อแม่เขาสามารถซื้อบ้านได้ตอนอายุยี่สิบเจ็ดเขาฝันตรงนี้มาขายชาวบ้าน
นึกออกไหมฮะทุกคนเนี่ยอยากมีรายได้ไหมอยากครับ
แต่ถ้าเขารู้ว่าธุรกิจนี้มันผิดกฎหมายก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ต้องจ่ายเงินแล้วก็ต้องไปชวนคนเข้ามาร่วมลงทุน
เพราะไอ้ผลประกอบการจากการเติมเงินอะไรนี้รายได้มันน้อยฮะมันจ่ายไม่ได้หรอกฮะ
เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงเขามีข้อมูลว่า ถ้าใครสมัคร
ถ้าสมาชิกสมัครสามารถแนะนำบุคคลอื่นมาสมัครสมาชิกเพิ่มเติมจำนวนได้อีก
จะได้คะแนนค่าคะแนนจำนวน สองหมื่นห้าพัน ต่อคน
ซึ่งหากมีการแนะนำมามากกว่าสองคนขึ้นไปจะได้เพิ่มอีกรายละเจ็ด
แล้วพาเดินทางไปต่างประเทศด้วย
นี่นี่กลยุทธ์เขานะ

โอ้ ก็ผมถามว่าเขาสามารถที่บอกว่าถ้านะครับ
ไทยเนี่ยนะครับมาหาแฟรนไชส์ได้หนึ่งแสนแฟรนไชส์ร่วมจดทะเบียนเข้าสู่บริษัทมหาชนพร้อมกัน

เห็นไหมฮะนี่คือกระบวนการในการหลอกการสร้างความน่าเชื่อถือของเขา
คือผม ถามว่าไอ้กระบวนการหลอกเนี่ยเวลาเขาพูดหรือว่าการเอาข้อมูลไปเช็คเข้าสู่คอมพิวเตอร์มันไม่มีหน่วยงานรัฐหรือ ใครไปจับเขาเนี่ย อ่า

มีคนมาถามผมว่าเขามีกลอุบายอะไรทำให้คนเชื่อได้

บอกว่าถ้ามีคนหนึ่งคนมาพูดเนี่ยอาจารย์สุภาพยังไม่เชื่อ
ต้องมีคนสิบคนมาพูดอาจารย์สุภาพก็ยังไม่เชื่อพูดในเรื่องเดียวกันนะฮะ
อาจารย์สุภาพก็ยังไม่เชื่อคนร้อยคนมาพูดอาจารย์สุภาพก็ยังไม่เชื่อ
ลองเป็นพันคนหมื่นคนแสนคนนี่ฮะ
มันคล้ายๆ จิตวิทยาสะกดจิตอะไรพวกนี้ใช่ไหม เพราะ
ถูกต้องครับเพราะเวลาอาจารย์สุภาพสมัครกับเขาเก้าหมื่นบาทเนี่ย
เขาให้อาจารย์สุภาพเอาป้ายไวนิวไปโชว์หน้าบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่ในระแวกนั้นเนี่ย
ก็มองมาเห็นป้ายไวนิวก็จะมาถามทำอะไร
ฉันทำธุรกิจนี้แล้วฉันมีรายได้มากขึ้น
ฉันเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนรถเปลี่ยนความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

นี่คือคือกระบวนการของแชร์ลูกโซ่ไม่ว่าจะเป็นไอ้อาหารปลอมที่จับกัน
ตอนที่คุณสามารถออกมาเตือนเนี่ยตอนแรกเนี่ย
มาส่งสัญญาณเตือนว่าให้ระวังนะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องแชร์ถูกลูกโซ่

ไม่ ไม่มี ใครฟังเลย ครับ เขาไม่ เชื่อเราฮะ
และ หน่วยงาน ของรัฐไม่ทำอะไรเขาบอกว่าเราคิดลบ
คนหนึ่งคนอาจจะเชื่อเราเขาก็ไม่ถูกหลอก
แต่อีกคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคนที่ไม่เชื่อเราก็ถูกหลอกไงฮะ อ่าอ่า
ซึ่งถามว่าวันนี้เราเราในฐานะภาคเอกชนที่เรามาประกาศเตือนเราก็ต้องรับความเสี่ยง
ถ้าเขาไม่เป็นเขาก็ฟ้องเราต่อให้เขาเป็นเขาก็ฟ้องเรา
แต่ถามว่าในฐานะเราเป็นประชาชนคนไทยที่อยู่บนแผ่นดินนี้เนี่ย
ไม่อยากเห็นคนไทยด้วยการหลอกคนไทยด้วยกันเองเนี่ย
เราจะต้องทำอย่างไรฮะฉะนั้นหน่วยงานรัฐนะ ครับต้องจับมันมีมัน มีองค์ประกอบ
มีองค์ประกอบที่น่าเชื่อถือเมื่อกี้รูปเมื่อกี้
เขามีผมดูในหนังสือพิมพ์นะ มีคนให้รางวัลให้โล่อะไรต่ออะไรเขาด้วยนะ
ในฐานะผู้ประสบความสำเร็จ
ก็เนี่ยผมถามว่ามีกระบวนการให้รางวัลแล้วสื่อก็ไปลงนะครับว่าเขาได้รับรางวัลเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยประชาชนก็ถูกหลอกไปด้วย
ถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ทุกคนรับรางวัลมาหมดฮะ

ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสัมมนาที่สารพิพากษาหมื่นกว่าปีก็รับรางวัล
บางคนเป็นต้องหาคดีช่อกงประชนประกันตัวมายังได้รางวัลเลยฮะรางวัลคนดี
นี่คือผมถามว่าอ้าวแล้วใครรับผิดชอบอะฮะใครรับผิดชอบกับประชาชน
ศีรษะเออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
พอได้ รางวัลก็รางวัลไปหลอกเขาคนก็เชื่อสิว่าเอ๊ะถ้า ไม่ถูก
ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีทำไมเขาถึงได้รางวัลคนดีคนเด่นอะไรต่ออะไร
มีผู้หลักผู้ใหญ่มอบโล่ให้อะไรทำนองนี้นะ

ฉะนั้นคนที่จะให้รางวัลคนเนี่ย
หรือคนที่ได้รับเชิญไปเป็นประธานมอบรางวัลให้เขาเนี่ย

เวลาเขาเชิญมารับรางวัลเขาเชิญระดับองค์คมนตรี
เขาเชิญระดับที่ปรึกษานายกเขาเชิญระดับรัฐมนตรีมามอบนะฮะ
ซึ่งเวลาคนไปเชิญเนี่ยท่านก็ท่านก็ดูเจตนาคนเชิญเป็นคนเจตนาดี
แต่กระบวนการที่เวลาคัดสรรคนรับรางวัลเนี่ยมันมีกระบวนการซื้อรางวัลฮะ

หมื่นห้าหมื่นแสนนึงก็ได้รับรางวัลแล้ว
พวกมิจฉาชีพอาชญากรพวกนี้หลอกชาวบ้านมาเงินเยอะครับ อืมอืม
หลอกเงินมาเยอะเขาก็จ่ายได้จะให้แสนหนึ่งห้าแสนเขาก็จ่ายครับ ใช่
คือผมว่าสังคมสังคมไทยยุคนี้หรือสื่อยุคนี้ก็พลอย พลอยแห่ตามไปด้วย
ทำยังไงถึงรวยเร็ว แล้วก็ในโลกออนไลน์ทั้งหลายก็ชื่นชมกันจังอะไรทำนองนี้นะ
อันนี้ก็มีส่วนนะค่านิยมของสังคมเนี่ยคลั่งรวย ชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จ
รวยเร็ว เออรวยมาทางไหนไม่รู้
คือวันนี้เราบอกตลอดผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกเปรม
บอกว่าเราจะต้องต่อต้านคนโกงนะเราอย่าไปไหว้คนโกง
เราต้องปลูกฝึกจิตสำนึกต้านโกงใช่ไหมฮะเราพูดกันมาตลอด
แต่ถามว่าวันนี้คนในสังคมยังถูกโกงอยู่เลย แล้วใครล่ะครับ
ก็เพราะว่าไม่มีใครเข้าไปดูแลเขาไม่มีใครไปหยุดยั้งยับยั้งกระบวนการหลอกลวงพี่น้องประชาชน
กระบวนการของแชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่ได้เปิดวันนี้ปิดพรุ่งนี้นะฮะ
ไอ้กลุ่มนี้แหละไอ้ที่บอกอายุน้อยโกงร้อยล้านเนี่ยฮะ เออ
ก็เปิดตั้งแต่ปีห้าเก้าก็ไม่มีใครไปจับถามว่าเอาแผนธุรกิจสคบมาใช้เนี่ย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย มันก็ต้องมีหน่วยงานที่เข้าไปชาร์จแล้ว
ตั้งแต่ต้นฮะเราไม่มีใครเข้าไปทำเลยฮะ
ผมบอกว่านี่เองเนี่ยกระบวนการจับมันคือปลายเหตุ
กระบวนจับคือปลายเหตุแล้ววันนี้ผมถามว่า
ผู้เสียหายที่ถูกหลอกมาอยู่ในวงจรนี้เขาต้องการอะไร

เขาต้องการให้ผู้ต้องหารับโทษอย่างสะสมในการหลอกลวงเขา
เขาไม่อยากเห็นผู้ต้องหาคนนี้ไปหลอกลวงประชาชนคนไทยอีก
ผมถามว่าวันนี้ได้ทำให้เขาครบสามองค์ประกอบ
ไหมฮะมันยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้สุดท้ายเขาก็ต้องอยู่ในวงจรนี้ต่อไปครับ
ล่าสุดเนี่ยถูกจับแล้วใช่ไหมคนนี้

คือคนคนเดียวไม่สามารถที่จะหลอกคนเป็นพันคนเป็นหมื่นคนได้
มันต้องมีมันต้องมีนายทุนมันต้องมีคนร่วมสมรู้ร่วมคิด
ต้องมีตัวการร่วมผู้สับสนุนผู้ใช้
คือวันนี้ผมบอกว่าต้องถอนรากถอนคนจริง
แล้วก็กระบวนการที่ปราบคดีช่อกงประชนเนี่ย

เพราะไม่งั้นเนี่ยคนในสังคมนั้นยังถูกหลอกถูกโกง
เขาอ่อนแอเราจะไปพูดถึงเรื่องใหญ่มันทำไม่ได้
ตราบใดถ้าโกงแล้วเนี่ยฮะ
เจ็ดปีมีร้อยล้านเขาก็โกงครับ
ครับคุณคุณสามารถ พอมีตัวเลขไหมว่า
คนที่เป็นแมงเม่าหลงเข้าไปเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่เม็ดเงินที่รวมรวมกันที่ถูกหลอกไปประมาณเท่าไหร่

ผมว่าผู้เสียหายมีไม่ต่ำกว่าห้าพันคนครับ
แต่จะออกมาแจ้งความแบบประมาณไม่เกินห้าร้อยหรือพันคนประมาณนี้
นะครับเพราะตัวเลขมันอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนความเสียหายเนี่ยหลักร้อยล้านขึ้นแน่นอนครับ

มีกระบวนการในการตรวจสอบเส้นทางการเงินถึงไหนแล้ว
คือผมบอกว่ากว่าเขาจะกว่าเขาจะจับได้เนี่ย
ผู้เสียหายก็ไปร้องทุกข์ถูกไหมครับ พอไปร้องทุกข์ถึงจะออกหมายจับออกหมายจับไปติดตามตัวจับ เขาซ่อนทรัพย์ไปหมดแล้วครับ
วันนี้เองเนี่ยยังมีผู้เสียหายที่อยู่ในจังหวัดน่านและจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อมาที่ผมอีก

แม่ข่ายหรือแม่ทีมยังบอกว่าเดี๋ยวบริษัทเขาจะเคลียร์กับตำรวจ

คือพูดเหมือนโชกุลเมื่อปีที่แล้วอะครับ

คือวันนี้กระบวนการยังมีการหล่อต่อเนื่องเพื่อให้อะไรครับ
ไม่สามารถออกมาแจ้งความร้องทุกข์ได้

คือเท่าที่เท่าที่ประเมินดูเนี่ย

ทางรัฐบาลทางนายกรัฐมนตรีท่านบอก

แต่ผมถามว่าณเวลานี้โจรหลอกก็ยังมีหลอกอยู่

สิบเจ้า แล้วผมถามว่าใครจะจับครับ

ได้ต่อเมื่อมีผู้เสียหายหลักร้อยหลักพันคน ความ เสียหายหลักร้อยล้านหลักพันล้าน ก็ต้องมีผู้เสียหายเกิดขึ้นก่อน แต่กฎหมายเขาบอกว่า ครับ ฮะ
พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชนนั้น
อำนาจตำรวจในการที่จะเข้าไปตรวจสอบธุรกิจ

เราก็จะคอยระมัดระวังเดี๋ยวผมจะประสานกับคุณสามารถต่อ
ได้กลิ่นละแคะละ คาย มาก็ มา บอกกล่าว กันต่อ ได้ครับได้ครับ ใช่ก็ฝากฝากนิดนึงได้ ไหมครับอาจารย์สุภาพก็ ฝากพี่น้องประชาชนนะฮะที่ท่าน
ท่านชักชวนให้เข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยอยากให้มองอย่างนี้ครับว่า
สิ่งสำคัญที่สุดท่านอย่าเอาเงินจากน้ำตาคนไทยด้วยกัน
จากคนที่เขาไม่มีโอกาสที่เขาเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่านี่คือธุรกิจ
และสุดท้ายเขา ถูกหลอกลวงผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนเหล่านั้นครับ ฮะ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณสามารถครับครับครับ

สำคัญคือหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องรู้เท่าทัน
แล้วต้องกระชับฉับไวหน่อยไม่ใช่ปล่อยให้เขาหลอกกันมากมายมหาศาล
แล้วค่อยตื่นขึ้นมา อย่างนี้มันก็ถูกหลอกไปแล้วอะครับ
นี่คือประเด็นที่น่าติดตามวันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
เป็นร้อยล้าน อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยมันเป็นชื่อรายการเขาใช่ไหม
ชื่อรายการค่ะก็จะเอาพวกนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าที่เหมือนกับว่า
ทำธุรกิจของตัวเองมีไอเดียแล้วก็เหมือนกับว่ามีรายได้เยอะอะไรอย่างนี้
รายการเขาไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกลวงนะ
พิธีกรรายการเขาออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวรายการไม่ได้เอาคนนี้ไปออก
แต่ว่าชื่อฉายาที่เขาตั้งให้ตัวเองเนี่ยมันไปพ้องกับรายการ

นายคนนี้ก็ไปบอกว่าตัวเองเป็นพวกอายุน้อยร้อยล้าน

นามสกุลต่อท้ายไปอย่างนี้

ว่าเขาไม่เกี่ยวกับการไปหลอกลวงคนนะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาครับ
คือเอาชื่อเสียงที่เคยออกทีวีเคยมีรางวัลไปหลอกคนต่อเยอะแยะมากมายนะ